เดี๋ยวช่วยกันดูคลิปนี้หน่อยนะฮะ
เพราะว่ามีชาวบ้านแถวพระสมุทรเจดีที่สมุทรปราการเนี่ย
เขาขับรถไป แถวซอย สุขสวัสดิ์แปดสิบ
แล้วไปเจอรถตำรวจตราโล่ของสพพระสมุทรเจดี
ขับสายไปสายมาค่ะคล่อมเลนด้วยก็เลยตามถ่ายคลิป
แล้วตำรวจที่ขับรถนายนี้ก็เลยลงมาลักษณะต่อว่า
แต่คนที่ถ่ายคลิปบอกว่าโอ้โหเมาหรือเปล่า
แล้วถ้าตำรวจเมาแล้วขับเนี่ยใครจะเป็นคนตรวจจับตำรวจอะไรอย่างนี้
ผู้บังคับบัญชาเขาชี้แจงแล้วนะฮะแต่ท่านดูคลิปก่อนนะครับ
กูถ่ายอยู่เนี่ย ว่าไงนะ น้าน้าเมาวะเนี่ยน้าควรจอดนะ ไม่ครับจริงๆนะน้าน้าขับมาตั้งไกลนะควรจอดนะครับถ้าน้าเมาอะ
ผมไม่มีอะไรหรอกผมแค่ห่วงคนอื่นเขา
ตามถ่ายตามถ่ายกูอะไรกูจะงงไง เออมึงมีอะไรมึงก็ เออ มันไม่ใช่ไงเพราะว่าเราอะต่างคนต่างทำงานไม่ได้เกี่ยวกัน
แล้วมึงมาถ่ายตามถ่ายกูกูก็งงไง
แต่น้าเมาน้าก็ควรจอดนอนนะครับ
แต่ต้องรอให้มันเสียหายก่อนใช่ไหมครับ
งั้นอย่างนี้พวกที่เข้า งั้นอย่างนี้พวกที่เข้าด่านตำรวจจับ
ไม่โดนยังไม่ทำให้ใครเสียหายเขาก็โดนจับฟรีดิครับ
แล้วเขาจะมีกฎหมายเมาแล้วขับไว้ทำไมอะครับ
แล้วเขาก็ได้ ลงมาถ่ายรูปรถผมถ่ายรูปผมไป
แล้วเขาก็ถามว่าเขาเมาเมาแล้วขับได้ด้วยเหรอ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
ผมก็บอกต้องรอให้คนเดือดร้อนก่อนล่ะครับถึงจะผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้ครับ
ผมได้กลิ่นแอลกอฮอล์ก็คือตอนที่ น้าเขาลงมา ได้กลิ่น ครับผม

นาที่จะใส่ร้ายหรืออะไรเขา
จากที่เขาขับรถ ก็ช่วงเวลานั้นก็รถก็เยอะ
แล้วก็ประชาชนก็ใช้รถใช้ถนนกันเยอะ
ถ้าไปเฉียวชนใครก็มันก็ไม่ดีใช่ไหมครับ
คนที่ถ่ายคลิปได้ที่คุณสุดปรีดามหายศไปสัมภาษณ์มาเนี่ย
เขายืนยันว่าเขาได้กลิ่นแอลกอฮอล์ นะ ค่ะ
แต่ว่าตำรวจนายนี้เขาก็ไม่พอใจว่าไปไล่ตามถ่ายเขาทำไม
ก็เลยลงมาแล้วก็มีการต่อว่าต่อขานกันเนี่ยนะครับ
เราสอบถามไปยังภูมิกับการสพพระสมุทรเจดีแล้วนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอนัญชัยชาญ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ครับกรณีคลิปที่ปรากฏเนี่ย
ตำรวจที่พบเป็นตำรวจสพพระสมุทรเจดีจริงนะฮะ
เป็นรองสารวัตรปราบรามแต่ตอนนี้มาทำหน้าที่
รองสารวัตรจราจรสพพระสมุทรเจดีนะครับ
ซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือตำรวจเกิดความรำคาญที่มีคน
ไปขับรถตามถ่ายรูปถ่ายคลิปก็เลยจอดรถเปิดประตูลงมาอ่า
มีการใช้คำไม่สุภาพวาจาไม่สุภาพแต่ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น
ไม่มีการเรียกรับเงินทองแค่จะสอบถามและถ่ายรูปทะเบียนรถของประชาชน
ขับไล่ตามถ่ายรูปตำรวจเท่านั้นก่อนจะแยกย้ายกันไป
ทีนี้ถามว่าเมาหรือเปล่านะฮะภูมิกับการสพพระสมุทรเจดีบอกว่า
ไม่ได้เมานะฮะลูกน้องคนนี้ปกติทำงานรับผิดชอบต่อหน้าที่เป็นอย่างดี
แต่เป็นคนที่มีโรคประจำตัวร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงต้องกินยาอยู่เป็นประจำ
ยาที่กินเนี่ยทำให้มีความเสื่องซึมลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ พูดแบบนี้ไม่ได้เมา อ๋อ ผู้นี้นะครับจากการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาก็เป็นคนตำรวจที่มีความ
ผมให้มาช่วยงานจราจรเดิมเนี่ยเขาอยู่สายงานปอนะครับก็มาช่วยเนื่องจากกำลังเราขาดนะครับจากภาพเนี่ยโดยปกติเขาก็อาจจะมีพฤติดูลักษณะเหมือนคนเมาแต่จริงๆไม่ใช่คนเมาเขาคือเป็นคนที่มีโรคประจำตัว นะร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่กินยาเป็นประจำแล้วอาจจะมีความเสื่องซึมลักษณะเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ได้เมานะครับประชาชนอาจจะเข้าใจผิดแต่เราก็จะตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อให้ความเกิดความชัดเจนว่าสุดท้ายมันเป็นอะไรนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะตรวจสอบให้ตั้งกรรมการสอบให้
แต่ว่าประชาชนก็มีคำถามต่อมาว่าเอา
มันเลยไปตั้งหลายวันแล้ว มันตรวจสอบตอนหลังแล้ววันนั้นไม่มีใครตรวจแอลกอฮอล์ไง
เขาก็เลยโพสต์ถามกันไงว่าถ้าตำรวจเมาแล้วใครจะเป็นคนวัดแอลกอฮอล์